ไปกันที่วัคซีนอยากจะอ่านวัคซีนมากเลย

คือมีทั่วทุกภูมิภาค ลงใต้ไปบ้างที่นครศรีธรรมราชนะฮะ
วัคซีนเนี่ยนะครับปรากฏว่ามีการเผยแพร่คลิปกล้องวงจรปิดครับคุณผู้ชมครับ
คือเป็นแพทย์หญิง พาญาติมารับวัคซีนไฟเซอร์
เหตุการณ์นี้นะครับแพทย์หญิงของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนำครอบครัวมารับวัคซีนไฟเซอร์
จนเป็นที่จดขานในวงการแพทย์
สิงหาคมที่ผ่านมาในกล้องนี้ครับคุณผู้ชมฮะ
แพทย์หญิงระดับปฏิบัติการของโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ได้นำครอบครัวมาฉีดวัคซีนไฟเซอร์
ในช่วงบ่ายของวันดังกล่าว
โดยผู้ที่มารับวัคซีนนะครับเป็นคนในครอบครัวของท่านแพทย์หญิง

กล้องวงจรปิดบันทึกภาพไว้ได้ทั้งหมดนะครับ
เรื่องนี้สร้างความอึดอัดใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
หลังจากเรื่องนี้มันถูกเปิดเผย
แพทย์หญิงคนดังกล่าวก็แสดงความจรง

นายแพทย์จรัสพงศ์สุกรี
ท่านในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครศรีธรรมราชระบุบอกว่า
ตั้งแต่ก่อนรับวัคซีนมาจากส่วนกลาง
ผู้ที่จะได้รับวัคซีนไฟเซอร์จะเป็นแพทย์พยาบาลบุคลากร
ทางการแพทย์ด่านหน้าเท่านั้นหากผิดไปจากนี้นะครับ
ผู้ที่เกี่ยวข้องจะถูกสังคมลงโทษและต้องดำเนินการทางวินัย
ส่วนเหตุการณ์ที่แพทย์หญิงนำคนในครอบครัวมาฉีดวัคซีนไฟเซอร์
ขณะนี้ได้ลงนามตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามขั้นตอนของทางราชการแล้ว
ซึ่งล่าสุดนะครับแม้ว่าจะมีกระแสข่าวว่าแพทย์หญิงเนี่ยจะขอลาออก
แต่ขณะนี้ยังไม่เห็นเอกสารอย่างเป็นทางการ
นะฮะไปอีกนครหนึ่งแต่เป็นนครราชศรีมาฮะ
วัคซีนไฟเซอร์กระหึ่มในโลกออนไลน์ที่นั่นเหมือนกัน
มีการนำเอกสารรายชื่อผู้ที่ได้รับการฉีดวัคซีนไฟเซอร์
ของโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชศรีมา
แชร์ต่อครับโดยระบุข้อความว่า กรณีวัคซีนไฟเซอร์พบว่า
ของโรงพยาบาลได้สิทธิฉีดวัคซีน
ทั้งที่ไม่ได้เป็นบุคลากรด่านหน้า
คนในโรงพยาบาลก็ไม่กล้าจะพูดอะไรสิครับ
เพราะว่าเป็นครอบครัวของผู้บังคับบัญชา

ท่านภูมิในการโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติ
และนางปนิสราปัทยาวิทย์
ท่านเป็นหัวหน้ากลุ่มงานเพศรัชกรรมและคุ้มครองผู้บริโภค
ตกเป็นข่าวในโลกออนไลน์
ออกมาพูดเรื่องนี้แล้วออกมาชี้แจงแล้ว

โรงพยาบาลได้สำรวจแล้วก็ได้รายชื่อ
ผู้ที่ประสงค์จะฉีดวัคซีนไฟเซอร์จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบแปด คน
ในจำนวนนี้มีเพศรัชกรในร้านขายยาเอกชน
ที่เป็นสามีของนางปนิสราและมีภรรยาของท่านนะฮะ
ที่ทำงานอยู่ในคลินิกเอกชนรวมอยู่ด้วย
ทั้งนี้ยืนยันว่าบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้า
ได้รับการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์มาให้ตามที่เสนอชื่อไปทุกราย
แต่ว่าปฏิกิริยาจากนายแพทย์นรินรัตน์ พิชยคามิน
นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชศรีมาเปิดเผยบอกว่า
เพิ่งรับทราบเรื่องนี้นะครับจึงสั่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริงแล้ว
รอให้ผู้บริหารโรงพยาบาลเฉลิมพระเกียรติชี้แจงก่อนว่า
มีความจำเป็นมากเพียงใด
นำวัคซีนไฟเซอร์ไปฉีดให้กับบุคลากรในคลินิกเอกชน
หากพบว่าเหตุผลไม่เพียงพอนะครับก็จะต้องถูกดำเนินการ
เอาผิดทางวินัยฮะ นี่คือเป็นเรื่องของวัคซีนไฟเซอร์นะครับ
ที่มีข่าวออกมาในหลายจังหวัดว่าไม่ได้ฉีดให้บุคลากรด่านหน้าฮะ
กลายเป็นงานอีกอย่างหนึ่งเลยนะคุณ ณัฐพงศ์ก็ตรวจสอบว่าคนที่ได้ไฟเซอร์นั้นอืม ฮะ

คือเรื่องนี้มันก็ขึ้นอยู่กับจิตสำนึกล้วนๆเลยค่ะ แล้วในที่ อืม